คุณผู้ชมครับวันนี้วันที่หกตุลาคมเนี่ยนะฮะย้อนกลับไปหนึ่งปีที่แล้ว
ตอนนั้นถ้ายังจำกันได้นะครับเป็นโศกนาฏกรรมที่ สะเทือนขวัญไปทั่วโลกนะ
ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยที่รายงานนะฮะแต่ว่าสื่อทั่วโลกก็รายงาน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่อำเภอนากลางที่จังหวัดหนองบัวลำพู
ตอนนั้นเนี่ยนะฮะมีเหตุการณ์สังหารหมู่ นะครับมีคนเสียชีวิตไปทั้งหมด สามสิบหก คน ใช่
ซึ่งวันนี้ครับในโอกาสครบรอบหนึ่งปีนะครับคุณผู้ชมก็มีการจัดพิธีทำบุญด้วย
นะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะฮะในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์
ที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดญาติผู้เสียชีวิตแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
ร่วมกันทำบุญตักบาทพระสงฆ์เพื่ออุทิศส่วนกุศลครับ
ให้กับผู้เสียชีวิตทั้งหมด สามสิบหก คน จากเหตุการณ์ที่มีอดีตตำรวจเนี่ย
ใช้อาวุธปืนนะครับกราดยิงภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลอุทัยสวรรค์ครับ
เมื่อวันที่ หก ตุลาคมปีที่แล้วเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่นะครับ
ของทางผู้เสียชีวิตได้รำลึกถึงผู้จากไปครบรอบหนึ่งปี

คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยครับ พรกับ น้อง โพธิดาพรโพธิพลกับชาย ดาพร

ทางหนึ่งในคุณแม่ที่สูญเสียลูกสาวนะฮะ
บอกว่าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานั้นยังทำใจไม่ได้นะครับ
ใครก็แล้วแต่พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้นเนี่ย
เธอจะน้ำตาไหลทันทีครับ
วันนี้ตั้งใจเอาลูกชิ้นปิ้งมาตั้งโรงทาน
เพื่อจะอุทิศส่วนกุศลให้กับลูกสาวที่จากไปครับ
ผ่านมาปีนึงนี่ค่อยดีขึ้นบ้างไหม ก็ดีค่ะแต่ ก็ยังคิดถึง
บุญลงฐานเรื่อย เคยฝันเห็นอะไรบ้างไหม ไม่ไม่เคยฝันเห็นเลย
แต่มาหาแบบก็ก็แกะมา รู้ว่าเป็นลูกมา
ที่บ้านเหรอ
คุณผู้ชมครับขณะที่นางสาวพัชรีพิมพาคำนะฮะคุณพัชรีหรือว่าครูมอสนะครับ
เป็นผู้ที่สูญเสียสามีแล้วก็ลูกชายครับในเหตุการณ์ดังกล่าวบอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้น
เพราะว่ายังมีลูกสาวคนเล็กอยู่เป็นเพื่อนนะครับปัจจุบันได้รับการปรับตำแหน่งเป็นครูผู้ช่วย
และปรับเงินเดือนแต่ว่ายังไม่ได้รับการบรรจุแต่อย่างใดนะครับนอกจากนี้ครับ
นายกอบตอุทัยสวรรค์นั้นบอกว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหลังเก่าอยู่ในสภาพเดิมนะครับ
ไม่ได้มีการปรับปรุง แม้จะเคยมีข่าวว่าจะทำเป็นอนุสรสถานรำลึก
ถึงผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ตามล่าสุดเนี่ยได้รับงบประมาณ
สร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหลังใหม่ครับได้ผู้รับจ้างแล้วคาดว่าจะก่อสร้างเร็วๆนี้นะครับ
ปัจจุบันครับมีเด็กเข้ามารับการดูแลเจ็ดสิบเอ็ดคนใช้อาคารชั่วคราว
ทำกิจกรรมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กไปก่อนหลังจากที่ดำเนินการมาระยะหนึ่งนะฮะ
ทุกอย่างก็เริ่มที่จะลงตัวนะครับ หนึ่งปีแล้วนะฮะก็ผ่านไปเร็วนะนะครับ

ก็ขอแสดงความอาลัยกับผู้สูญเสียอีกครั้งหนึ่งนะคะ